วันนั้นหนูมาสายหนูสแกนนิ้วเข้ามาสายแล้วมาเจอเขาพอดีเขาเดินมาพอดี
จังหวะนั้นก็คือแถวนั้นก็คือไม่ค่อยมีคน
หนูก็เลยไปถามเขาว่าใบทดลองงานหนูได้หรือยังเพราะว่าฝ่ายบุคคลก็ตามแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าอยู่รถไปเอาเองที่รถ
พอหนูบอกหนูไม่ไปเพราะหนูก็กลัวอยู่แล้ว ใช่หนูกลัวหนูก็ไม่ไป
เขาก็เลยถ้ากลัวมากก็เอาเอากุญแจไปก็โยนกุญแจให้หนูแล้วก็ไปเอง
ตอนนั้นหนูก็อย่างน้อยก็ไม่มีเขาไป
ได้ประมาณไม่ถึงสองสามนาทีก็มีเขาเดินเข้ามาอีกแหละ
แล้วรถรถมันจะเป็นแบบสตาร์ทแบบกดปุ่มเอา
พอหนูจะลงจากรถเขาก็ดึงแขนไว้แล้วก็รีบปิดประตูตรงด้านหนู
แล้วก็รีบล็อกรถขับรถออกมาหนูพยายามแล้วค่ะแต่หนูพูดแรงไม่ได้
เขาก็จับแขนหนูไว้ พอหนูทุบเขาก็รีบขับรถมาถึงตรงนั้น

ใช่เพราะตอนนั้นอะตอนนั้นมันจะเป็นย่าขึ้นสูงก็คือแถวนั้นจะไม่มีคน
คือหนียังไงก็หนีหนีเขาไม่รอดค่ะแล้วในรถมันแคบ ยังไงก็ดิ้นไม่ได้

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องของน้องตามข่าวอายุสิบเก้านะคะ
ที่มาแจ้งความกับคุณแม่ว่าถูกหัวหน้างาน
ข่มขืนกระทำชำราวนะคะแล้วก็ถ้าเอาตามรายละเอียดของข่าวที่ทางไทยรัฐทีวีได้ไปสัมภาษณ์มาเนี่ย
ถูกกระทำสี่ครั้งโดยครั้งที่สี่เนี่ยตัดสินใจเล่าให้แม่ฟัง
แล้วก็ไปแจ้งความหลังจากนั้น สองสาม วันนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของตำรวจเนี่ยได้ตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาแล้วเรียบร้อยแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วเรียบร้อยนะคะ
เจ้าตัวปฏิเสธที่ปฏิเสธคือไม่ได้ปฏิเสธเรื่องความสัมพันธ์แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน
แต่ว่าน้องผู้หญิงสมยอมเองแล้วก็อยู่ในสถานะที่เหมือนกับใช้คำแบบนี้คือเป็นกิ๊กกันก็เหมือนคบกันนั่นแหละนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะพิสูจน์ลำบากกว่าถ้าเหยื่อเป็นคนที่อายุ สิบสาม ปีลงไป สิบห้า ปีลงไปหรือเปล่า
เด็กอายุสิบเก้ามีผลต่อการพิสูจน์และการสู้ตามกฎหมายหรือไม่นะคะ
วันนี้ที่นั่งกับเราในรายการคือเดี๋ยวเราจะต่อสายคุณแม่คุยกันนะคะส่วนที่นั่งกับเราในรายการคือทนายเจมส์ค่ะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดี

เอาเบื้องต้นก่อนค่ะทนายเจมส์คือเดี๋ยวคุยกับคุณแม่แต่ประเด็นคือเรียนเข้าใจถูกไหมว่าการที่เหยื่ออายุเท่าไหร่จะมีผลต่อการสู้คดีถ้าถ้าถึงศาลอะ
พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกครับคือเรียกว่าลำดับอายุเนี่ยจะมีผลต่อโทษมากกว่ายิ่งเด็กอายุต่ำเท่าไหร่เนี่ยโทษยิ่งหนักนะครับไล่อย่างนี้ครับถ้าต่ำกว่า๑๘ยินยอมไม่เป็นความผิดต่ำกว่า๑๘ไม่เกิน๑๕นะแต่ถ้าไม่ยินยอมโทษหนักโอเคนะครับถ้าต่ำกว่า๑๕ลงมาจะยอมไม่ยอมก็เป็นความผิด
ส่วนต่ำกว่าสิบสามไม่ต้องถาม อ่า แต่ในส่วนของเหยื่อเนี่ยนะคะอายุสิบเก้าที่ที่บอกว่าเหมือนกับมันจะสู้คดีลำบากกว่าไหมเนื่องจาก อายุเขาเท่านี้คือกฎหมายไม่ได้ครอบคลุมในแง่ของการยอมไม่ยอมถูกไหม ไม่ต้องถามแล้วเอาแค่นี้พอ นะครับ
เพราะฉะนั้นผู้กระทำจะหลุดแน่ในเรื่องนี้คำว่าหลุดคือหมายถึงว่าคือไม่ต้องไม่ต้องมีกฎหมายคุ้มครองไม่ว่าจะถามว่ายอมหรือไม่ยอมเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์พฤติกรรมอย่างเดียวเลยว่าตกลงยอมไม่ยอมดิฉันเข้าใจถูกไหม
อาจจะเป็นน้ำอจงอจิแล้วแต่ น้ำนะฮะเสร็จแล้ว หลักฐานส่วนที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของการที่ พยานแวดล้อม
เห็นผู้หญิงคนนี้ไปไหมไปเมื่อไหร่ไปยังไงไปกับใคร

อีกพยานอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นเรื่องของที่น้องเนี่ยอ้างว่าไปรีสอร์ทนะครับ
ในการไปเช่ารีสอร์ทเนี่ยก็จะมีเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยนะครับ
จะต้องจดหมายเลขทะเบียนรถรวมถึงหมายเลขบัตรประชาชน
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรของผู้ที่มาใช้บริการไว้ อื
ซึ่งเดี๋ยวขอกลับมาถามทนายเจมส์แบบลงรายละเอียด
หลังจากที่คุยกับคุณแม่แล้วเรานั่งฟังพร้อมกันนะคะ
ทนายเจมส์ถ้ามีอะไรที่จำเป็นต้องถามแล้วฉันไม่ได้ถาม

คุณแม่เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับทนายเจมส์ให้คุณแม่ได้ยินด้วยเลย
จะได้ทราบว่าคือในรายการต้องขออนุญาตแบบ
ต้องฟังแบบสองทางนะคะแม่จ๋า

น้องเนี่ยอายุสิบเก้าเต็มแล้วถูกไหมคะ

เหตุการณ์ถ้าตามข่าวเหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องครั้งแรก
คือมีนาคมปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังไม่สิบเก้า อ๋อ

เดือนเมษายนค่ะวันที่สิบเอ็ดเมษายนค่ะ อ่า
ทีนี้เหตุการณ์ไล่ลำดับมาเนี่ยน้องถูกกระทำทั้งหมดกี่ครั้งคะแม่

ครั้งโดยถ้าตามข่าวคือมีนาเมษาพฤษภา
แล้วก็มาครั้งหลังสุดคือสิบสองมิถุนายนใช่ไหมคะ

คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าน้องเล่าให้คุณแม่ฟังว่าอะไรบ้าง
คุณแม่เอาเอาเท่าที่สบายใจจะเล่านะคะ
แล้วก็เอาไม่ต้องละเอียดมากเอาเท่าที่สบายใจจะบอกค่ะ

ก็วันแรกที่ลูกโทรมาก็บอกว่าแม่หนูถูกข่มขืน

วันที่สิบห้าตอนเช้าค่ะ

ใช่วันล่าสุดที่เขาไปถูกกระทำคือวันที่๑๒

แล้วเขาโทรบอกแม่วันที่สิบห้าตอนเช้า
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาทนไม่ไหวแล้ว
เขาถึงได้โทรมาบอกแม่วันที่สิบห้า ตอนเช้า

ก็ได้พาลูกไปที่ดูโฮมเลยอะ อืม ค่ะ ไปไปเพื่อ
ไปเพื่อไปเจอหัวหน้างานที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ

ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ไปเจอกันที่สถานีตำรวจแล้วกัน

ตอนที่คุณแม่ไปมีหัวหน้างานของหัวหน้าคนนั้น
หัวหน้าของคุณของลูกมีไหมคะ

ตอนที่แม่ไปที่ทำงานน้องใช่ไหมคะ
หัวหน้างานคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย

คุณแม่ได้คุยกับเหมือนกับระดับผู้บริหารหรือหัวหน้าที่ที่ตำแหน่งสูงขึ้นไปอีกไหม
มีค่ะมีมีฝ่ายบุคคลซึ่งเป็นหัวหน้าเขาอีก

มีหัวหน้าเขาแล้วก็มีหัวหน้าลูกสาวคนหนึ่งก็เป็นสองคนนะคะ อืม ทาง
ทางบริษัทนะคะได้ พูดอะไรบ้างระหว่างที่คุณแม่ไป
เขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดอะไรไม่ให้
ไม่ได้ให้คำช่วยเหลืออะไรไม่ได้มาพูดอะไรเลย
เขารู้อยู่แล้วไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นในที่ทำงานแบบนี้ค่ะ
เขาน่าจะรู้ค่ะเพราะเขาเป็นญาติกัน
เขาน่าจะรู้มาตั้งแต่แรก

ทางทางฝ่ายหัวหน้าของของคนที่กระทำเนี่ยแหละค่ะ
หัวหน้าของเดี๋ยวนะหัวหน้าหัวหน้างานของผู้ชายกับ
หัวหน้างานที่ถูกกล่าวหาเป็นญาติกันใช่ไหมคะ

แล้วเขามีท่าทีหรือเขามีคำพูดอะไรที่ที่ทำให้คุณแม่รู้สึก
อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมบ้างไหมคะ

ใช่ค่ะหรือว่าหัวหน้างานหรือบริษัทก็แล้วแต่นะคะ
คือเขาไม่ให้รวมไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับเราเลย
ณตอนนั้นเราไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเขาไม่ได้มาพูดอะไรเลย

ดูเหมือนเขารู้อยู่แล้วไหมว่าเกิดเหตุนี้ขึ้นกับลูกสาวแม่นะคะใช่

เล่าจากความรู้สึกที่เห็นจากลูกพูดให้เล่าให้ฟังด้วย
ทีนี้คุณแม่ค่ะ กลับมาที่น้องโทรหาคุณแม่วันที่สิบห้าตอนเช้า
น้องเล่าละเอียดไหมว่า ถูกกระทำกี่ครั้งเขาทำยังไงไปที่ไหนเขาพูดว่าอะไร
น้องเล่าให้ฟังละเอียดครบทุกครั้งไหมคะ
เล่าให้ฟังทั้งหมดเลยค่ะเขาบอกเขาถูก ล่อลวงไป สำเร็จความไข้
แล้วก็ข่มขู่จะฆ่า ข่มขู่เรื่องงานเอาเรื่องงานมา มาพูด เพื่อที่จะ พาเด็กออกไปพาลูกสาวออกไปอะ
ลูกเล่าให้ฟังทั้งหมดตอนนั้นคือแม่รับไม่ได้อยู่ก็เลยช็อกอยู่ตอนช่วงนั้น
เข้าใจค่ะค่ะคุณคุณแม่โดยปกติแล้วลูกสาวเป็นเป็นคนนิสัยบุคลิกยังไงคะ อยู่พักนึงค่ะ

เขาก็เป็นเด็กเรียบร้อยอะค่ะ เวลามาหาแม่เนาะไปกินข้าวไปอะไรก็มาหาแม่ตลอด เพราะเขาอยู่กับแม่
ค่ะ เป็น เป็นเป็น เด็กกลัว คนไหมก็ไม่ ไม่ ไม่เคย

น้องพักอยู่กับคุณแม่ที่บ้านหรือว่าน้องอยู่หอพักคะขออภัยค่ะ
ที่บ้านกับแม่ค่ะแต่ว่าเขาทำงานสองที่อะค่ะตอนเย็นเขาก็ต้องไปทำงานที่รีสอร์ท
ตอนเช้าเขาก็ไปทำงานที่ที่เขาทำตอนเนี้ย เขาทำสองที่ก็คือจะแวะเวียนมาหาแม่ก็คือ ช่วงที่มากินข้าวด้วยประมาณนี้ค่ะ
แล้วระหว่างทำ ทนายเจมส์สงสัยอะไรไหมช่วยได้ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับน้องได้เล่าให้ฟังไหมครับคุณแม่ว่าตอนที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับข่มขู่ตามที่คุณแม่ บอกเนี่ยนะข่มขู่ เนี่ยข่มขู่ที่ไหน ค่ะค่ะ ค่ะ
ข่มขู่ อ๋อ ข่มขู่ที่ทำงานเขาค่ะแล้วก็ในช่วงเวลาทำงานที่เขาไปทำงาน
มีใครอยู่ในบริเวณนั้นบ้างไหมครับที่จะ ที่จะ ได้ยิน ก็ มีเพื่อนร่วมงานเขา
เขาได้ยินไหมเพื่อนร่วมงานได้ยิน ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ และแต่ทีนี้เพื่อนร่วมงานที่ได้ยินเป็นเพื่อนร่วมงานแบบไหน
คือเป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นน้องผู้หญิงหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่ ก็อาจจะมีรุ่นพี่มีผู้ชายมีคนสนิทกับหัวหน้างาน
คือเป็นเพื่อนร่วมงานแบบไหนคะเป็นเพื่อนร่วมงานที่จะ เป็นพยานให้ได้ หรือเปล่าคุณแม่เพื่อนเพื่อนร่วมงาน
ได้ค่ะเป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขาสนิทที่อยู่ด้วยกันตลอด

ก็มีเยอะอยู่นะคะ อ่า
ทีนี้จะถามคุณแม่แบบนี้ค่ะ คือเรียนขมวดให้แบบนี้เพราะรายละเอียดข่าวออกมาว่า
มีนาคมเมษายนพฤษภาคมเนี่ย น้องก็ถูกกระทำแล้วนะคะแต่ว่าลำดับความ ลำดับความหนักหน่วงของการกระทำมันมันแตกต่างกันนะ
ทีนี้คำถามคือว่าครั้งหลังสุดวันที่สิบสองมิถุนายนใช่ไหมคะคุณแม่

ทำไมน้องไม่ตัดสินใจบอกคุณแม่เลยเพราะว่าถ้าตามข่าวเนี่ยคือเหมือนกับแบบมันไม่ไหวแล้วมันโดนหลายครั้งแล้วทำไมน้องไม่เล่าให้แม่ฟังตั้งแต่
วันที่สิบสองเลยล่ะคะเพราะไงก็อยู่บ้านเดียวกัน อืม เพราะ เพราะฝ่ายทางผู้ชายข่มขู่ไว้ว่าเขาจะไปประจานที่ทำงาน ถ้าเขาโทรมาบอกแม่ก่อนเขาก็จะโดนแม่ด่าแม่ว่าเขากลัวตรงนี้ อ๋อ
เขากลัวอับอายเขากลัวทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ในความคิดของเขาที่เขาไม่กล้าที่จะมาพูดให้เราฟัง
เข้าใจค่ะแล้วคุณแม่เห็นพฤติกรรมน้องเปลี่ยนไปไหมตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ
เปลี่ยนไปไหมเขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเขาซึมเศร้าไม่พูดกับคนรู้สึกหวาดกลัวประมาณนี้ค่ะ
จริงเป็นเด็กช่างคุยเหรอคะแม่
คุยค่ะ เขา จะเริ่มรู้สึก เวลาแม่โทรหาเขาก็จะรู้สึกเป็นกลัวๆเป็นสั่นๆไม่ค่อยจะเจอหน้าคน ไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปมากอืมมี อะไร
แล้วทำไมตั้งแต่ตอนที่คุณแม่สังเกตสังเกตว่า
แต่เราไม่ได้ถามก็นึกว่าเขาเครียดเรื่องงานค่ะ
แล้วจริงน้องเป็นเด็กเครียดไหมแม่จ๋า
ไม่ค่ะล่าเริงสนุกสนานค่ะแม่พาไปไหนสนุกล่าเริง ที่ อืม
แล้วพอแล้วพอน้องเครียดทำไมแม่ไม่ตัดสินใจถามเลยคะว่าเอ๊ะลูกเราผิดผิดไปจากเดิมเยอะเนี่ย
เคยเขาบอกว่าเรื่องงานมีแต่เรื่องงาน

เรื่องเงินประมาณนี้เขาจะพูดประมาณนี้ค่ะ
หนูไปทำงานหนูก็ต้องหนูถูกบีบนู่นนี่นั่นเขาจะพูดแต่เรื่องงานอย่างเดียว
แต่เราไม่ได้ถามมากมายเพราะ เราไม่อยาก ยุ่งเรื่องของลูกมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจค่ะแต่คุณแม่กับน้องนี่สนิทกันใช่ไหมคะ
สนิทมากอยู่ด้วยกันตลอดอะค่ะ
มีกันสองคนหรือเปล่าขออภัยค่ะ
อยู่บ้านก็อยู่กับแฟนต่างชาตินะคะแต่งงานมาสิบสองปีแล้วก็มีลูกสาวนี่แหละค่ะที่อยู่ด้วย
จ๋าเดี๋ยวคุณแม่ถือสายแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเราคุยกันต่อ
แต่ทีนี้ทางรายการต้องให้ฟังคำสัมภาษณ์ของทางผู้ถูกกล่าวหาด้วย
เพราะเขาก็จะมีวิธีการอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแบบนึงแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะสักครู่ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าโดนแบล็กเมย์น้องแบล็กเมย์เอาเงินผมตั้งแต่ผมก็เหมือนที่ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วแหละ นะครับ ทุกอย่างก็คือ
แต่ถามว่ามีอะไรกันไหมมีจริงแต่วันนี้ที่ผมมายืนยันตัวตนก็คือผม กับน้องก็คือเราเป็นกิ๊กเราเป็นแฟนเรารักกัน แต่ด้วยเหตุและผลอะไรของน้องที่น้องอยากได้เงินผมอันนี้ผมไม่รู้ด้วยด้วยความ friendly ของผมอะผมผมก็ต้องยอมรับว่าผมเป็นคนเจ้าชู้ ก็ดูได้ที่ประวัติว่ามีเมียกี่คน นี่ผมยอมผมยอมผมยอม
ครับ คือน้องเป็นคนพาไป

ก็คือน้องเราเรานัดกันไว้ตั้งแต่

ประมาณสักทุ่มสองทุ่ม

น่าจะเจอกันได้สี่ทุ่มสามทุ่มครึ่ง
เพราะแฟนผมวันนั้นแฟนผมให้ผมกลับบ้านตีหนึ่ง

ขับรถมาส่งผมเขาก็เห็นน้องเหมือนกัน
น้องก็จอดรถอยู่ตรงข้ามน้องก็ขับรถมารับผม

ครั้งที่สามครั้งที่สองครั้ง

มันต้องข้อสังเกตอะไรได้ไหมสำหรับคดีซึ่งกฎหมายไม่ได้คุ้มครองทันที
กฎหมายต้องดูด้วยว่าตกลงยอมหรือไม่ยอมเนี่ยนะคะสำหรับคนอายุเท่านี้เนี่ย

ผมเมื่อกี้ผมยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถูกกระทำตั้งแต่วันที่สิบสอง

ก็วันที่สิบห้าถึงตัดสินใจบอกแม่
ก็เป็นไปได้ครับอันนี้ว่าน้องถูกกดดัน
แต่แต่ทีนี้ที่ถามทนายเจมส์แบบนี้คือพอน้องอายุ

คือเขาสิบแปดแล้วมันมีคาบเกี่ยวก่อนที่เขาจะมาเต็มสิบเก้าเนี่ยนะคะ
คือแต่เอาล่ะสิบแปด สิบเก้าเหมือนจะไม่ได้มี
ผลเปลี่ยนอะไรมากมายในการสู้คดีเท่าไหร่
สำหรับกรณีนี้ ถ้ายอมนะถ้ายอมไม่ผิด
แต่ถ้าเกิดไม่ยอมถ้าต่ำกว่าสิบแปดโทษหนัก
เพราะฉะนั้นมันต้องดูถ้าสมมุติจะดูโดยอายุเนี่ย

ถูกครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดู

ความเข้มข้นของพฤติกรรมด้วย

ทีนี้เดี๋ยวถามคุณแม่ต่อคุณแม่ค่ะ

น้องน่ะมีคนที่น้องคบหากันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีค่ะเขามีแฟนอยู่แล้วเป็นธอมค่ะ
เขาไม่เคยคบผู้ชายมาเลยค่ะ อ่า
น้องคบกับแฟนสาวหล่อคนนี้มานานหรือยังคะแม่
ประมาณหกปีได้แล้วมั้งคะ
เขามีทะเลาะมีระหองระแหงอะไรกันแบบมาเล่ามาปรึกษาแม่บ้างไหมจ๊ะ
ไม่เคยมีไม่เคยเห็นมีลูกทะเลาะกันไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเจอเขารักกันมากเขาอยู่ด้วยกัน
ไม่เคยห่างกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดค่ะ
แล้วจังหวะและจังหวะที่ไปกับเนี่ยหัวหน้างานคนนี้
ช่วงงานไงคะช่วงเวลางานไงคะเขาอยู่คนละแผนก
แฟนสาวหล่อของน้องเนี่ยรู้เรื่องนี้ก่อนคุณแม่ไหมคะ

หมายถึงว่าก็รู้ประมาณวันที่สิบห้าเหมือนกันเหรอคะแม่

แล้วแฟนน้องว่ายังไงบ้างคะแม่
เขาก็ตกใจเหมือนกันเขาก็เอาเขาก็สอบเขาก็ถามเอา
เอาข้อมูลกับลูกกับน้องกับน้องกับแฟนเขาเหมือนกัน
ว่าเป็นอะไรทำไมเปลี่ยนไปซึมเศร้าไป
ทำไมมีรอยช้ำตามแขนตามขามา
โดนอะไรมาเขาก็ถามตลอด
ตอนนั้นลูกไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกแฟนกลัวแฟน
ว่า อ่าอ่า รอยรอยช้ำที่เห็นเนี่ยเห็นตั้งแต่นู้นเดือนมีฮะจ๋า
มาตั้งแต่แรกเลยค่ะเขาเห็นว่ามีรอยช้ำกลับบ้าน
จากการถูกกระชากจากการ จากการบังคับข่มขู่ข่มขืนนะคะ
มีรอยช้ำตามขาตามแขนเขาหมดเลย
แต่ว่าไม่เคยตรวจร่างกายจนกระทั่งหลังจากที่ไปแจ้งความ
ถึงจะตรวจร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่เขาเก็บไว้เขาเก็บไว้ไม่บอกใครเขากลัว
เขากลัวอะไรนักหนาไม่ทราบเหมือนกันเอ่อ
คุณแม่ค่ะที่แม่บอกว่าในที่ทำงาน
ก็มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง
ได้ยินในจังหวะที่น้องถูกข่มขู่อย่างนี้ใช่ไหม

มีผู้หญิงคนอื่นในที่ทำงานเดียวกับน้อง
ถูกหัวหน้างานคนนี้กระทำแบบนี้บ้างไหมคะ
มีค่ะมีมีแล้วเขาก็โดนถูกไล่ออกไปแล้ว
ตามที่แม่ได้ข่าวข้อมูลมานะคะ
แล้วเขาเขาติด อ่าแล้วน้องเขาติดต่อเพื่อที่จะ ถูกบีบออกจากงาน
เหมือนกับคือก็ตำรวจอาจจะเรียกมา
ให้ข้อมูลพฤติกรรมของฝ่ายชายน่ะ
ค่ะเขาเขาคงไม่กล้าหรอกค่ะเขากลัว
เพราะเขาเคยถูกข่มขู่มาเยอะมากสมัยนั้นตอนนั้น
คุณแม่คะผู้ชายคนนี้ที่คุณแม่ได้ยินไปนะ
เขาก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าเขายอมรับว่ามีความสัมพันธ์นะคะ
แต่ว่าเนื่องจากเขาเหมือนกับมีความเป็นมิตรอ่า

อยากจะเบรกอยากจะเบรกข้อนึงนะคะที่เขาบอกว่า
ทางเราแบ็คเมย์อยากได้เงินเขาแม่ไม่อยากได้แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
บ้านแม่มีเงินเยอะพอแฟนฝรั่งให้เยอะมากพอค่ะ
แม่ได้เคยได้เคยเจรจาเรื่องเงินค่าเสียหายกันไปก่อนหน้านี้ไหมคะ
เคยเพราะว่าแม่เรียกร้องไปเยอะเพื่อว่า
แม่อยากให้เขาไม่มีมาจ่ายเราแล้วแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

อันนี้คุยกันตั้งแต่ตอนไหนคะแม่
ตั้งแต่ตอนแรกค่ะตอนแรกที่ไปเจรจาอยู่ที่สภ.นาขาค่ะ

หลังแจ้งความค่ะแต่ว่าเราไม่ได้รับความแจ้งความตั้งแต่วันแรก
คือน้องบอกแม่วันที่สิบห้าตอนเช้าเสร็จแล้วแม่ก็ไปที่ทำงาน
ไปที่ไปวันที่สิบห้าเราไปที่สพนาขาเลยค่ะวันที่สิบ
ค่ะ แล้วหลังจากที่แจ้งความถึงจะได้คุยเรื่องเงินกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุยคุยกันที่คุยกันที่โรงพักเลยป่ะคะ ตำรวจอยู่ด้วยไหมคะ ที่โรงพักค่ะ
อยู่ด้วยค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อทีนี้พอคุณแม่เรียกเขาไปเขาพูดกับแม่ว่าไงคะ
เขาไม่มีอืมเขาไม่มีให้แต่เขาบอกว่าจะให้แค่
สามหมื่นเขาว่าอย่างนี้ อืม แล้วแม่บอกว่า แลกกับ แลกกับลูกอ่าแม่ถูกถูกกระทำ
แล้วหมดอนาคตทุกอย่างเลยนะ แล้วแม่จะให้แม่แค่สามหมื่น
มันคุ้มหรือเปล่า แม่แม่จ๋าอันนี้อันนี้ลองถามเฉยเฉยนะคะ
ว่าถ้าเขายอมจ่ายสามแสนคือแม่ก็ยอมจบทุกอย่างเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ แม่ไม่คิดแค่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเอาแค่นั้น
เพราะแม่ไม่ตั้งใจที่จะยอมความตั้งแต่แรก
แม่ค่ะ แม่ไม่ยอมที่จะเอาเงินตั้งแต่แรก
แต่ที่แรกที่ที่พูดไปวันนั้นเพราะคิดว่าเขาไม่มีปัญญาจ่าย
เราถึงได้พูดไปเพื่อที่เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แม่ค่ะหลังจากที่ไปแจ้งความเสร็จแล้วน้องก็ได้ไปตรวจร่างกายเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันที่สิบห้าตอนเย็นค่ะเราไปเราได้แค่ใบ ร้อยเวรให้มาแค่ใบไปตรวจ
ไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้รับแจ้งความให้เรา

ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่ทราบของร้อยเวรเหมือนกันว่าทำไมไม่ลงบันทึกให้เรา
ว่าเราไปแจ้งความแม่บอกว่ามาแจ้งความลูกถูกข่มขืน
แต่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร
มีแต่ออกใบให้เราเพื่อให้เราพาลูกไปตรวจ
อ๋อใบส่งตัว ซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะยังไม่รับแจ้งความก็ได้เหรอคะทนายเจมส์ ใช่ค่ะ
มันต้องมันต้องรับครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ไม่ได้ถ่ายสำเนาให้แม่แค่นั้นเอง
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้ลงค่ะ
หมายถึงว่าเขาเขาได้จดไหมแม่จ๋าเขาได้จดระหว่างที่เราไป
ไม่ได้โจทย์มีนั่งฟังอย่างเดียว นั่งฟังอย่างเดียวค่ะ อะ
อันนี้คือตั้งแต่เกิดขึ้นวันที่สิบห้านะแม่
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยมันมันต้องเป็นคดีแล้วแหละเพราะว่าเขาออกหมายจับ
จับตัวมาแจ้งข้อเก่าหาแล้วเนอะแม่คะ อะทีนี้จะถามแม่เพิ่มค่ะ ครับ ค่ะ
คุณแม่น้องเนี่ยมีหลักฐานในลักษณะอื่นที่ไม่ใช่พยานบุคคลไหม
เช่นเคยคุยกันผ่านไลน์เคยคุยกันผ่านเฟซบุ๊กอ่า
หรือมีมีคุยโทรศัพท์ด้วยกันอะไรที่จะเป็นหลักฐานเนี่ยน้องมีไว้ไหมคะ
อันนี้แม่ไม่รู้นะคะลูกบอกไม่มี
ปกติเขาโทรคุยกับน้องบ่อยไหมน้องเล่าไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่มีค่ะลูกบอกไม่มีตรงนี้
ไม่มีเลยค่ะเขาถูกมีแต่ถูกข่มขู่อย่างเดียวข่มขู่อย่างเดียวมาเลย

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะถามในประเด็นข้อกฎหมายแล้ว
เพราะว่ามันอาจจะมีบางมุมที่เมื่อต้องสู้กัน
ดูน้ำเสียงฝ่ายชายเขาก็มีคำอธิบายของเขานะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันเรื่องข้อกฎหมายนะคะแม่

คุณผู้ชมคะเอ่อนอกเหนือจากที่คุณแม่บอกไปแล้วเนี่ย
คือมันมีภาพที่น่าจะเป็นหลักฐานที่น้ำหนักไปทางฝ่ายชายซะ

คุณแม่ได้เห็นภาพตอนที่ผู้ชายเขาพูดถึงว่ามีครั้งที่น้องเนี่ย
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเขาซ้อนแล้วก็ไปที่รีสอร์ท
แม่ทราบเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ไม่ค่ะไม่มีนะคะ
คือทีนี้คือมันมีภาพออกมาค่ะคุณแม่
แล้วเขาก็เล่าให้นักข่าวฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณแม่ที่เราเราได้ยินในรายการเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
เขาก็บอกว่าน้องผู้หญิงเป็นคนนัดแล้วก็ออกไป

ไม่ค่ะมีเขามีแต่บอกว่าผู้ชายโทรมาให้เขาออกไป
ถ้าไม่ออกไปเขาจะ บีบให้ออกจากงาน

แม่ค่ะเวลาน้องออกจากบ้านช่วงที่แบบมืดแล้วอะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติไหม
ไม่ค่ะเขาไม่เคยออกค่ะเขาไม่เคยออกกลางคืน
แล้วคุณแม่จำได้ไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องว่าน้องออกไปจากบ้านตอนกลางคืนอะ
เขามีแต่บอกว่าออกไปทานข้าว ไปซื้อกับข้าว อืม
ตามปกติแล้วที่คุณแม่บอกนะคะจ้ะที่เขาสนิทกับแฟนมากเนี่ยนะคะ
เวลาน้องออกไปเนี่ย มันมีจังหวะที่แฟนเขาจะไม่สงสัยด้วยเหรอคะแม่
เขาก็จะบอกเขาบอกว่าไปซื้อกับข้าวเพราะว่าเขาทำงานกลางคืนอยู่ที่รีสอร์ทไงคะ
เขาบอกว่าออกไปซื้อกับข้าวแป๊บเดียวก็กลับมา
แม่ค่ะรีสอร์ทที่เกิดเหตุกับน้องครั้งที่สี่คือรีสอร์ทที่น้องทำงานหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะรีสอร์ทที่เขาทำงานอยู่ตรงติดกับบ้านแม่นี่ค่ะ อ๋อคุณ
น้องเล่าให้แม่ฟังไหมว่าครั้งที่สี่ที่ที่ไปที่รีสอร์ทเนี่ยคือที่ไหนน้องบอกไหมคะ

แล้วน้องบอกไหมว่าน้องเป็นคนเปิดห้องเป็นคนจัดการเองหรือว่าเป็นชื่อผู้ชายคะ
เป็นชื่อผู้ชายผู้ชายเป็นคนจัดการทุกอย่างเลยค่ะลูกแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเขาบอกไหมว่ามีครั้งที่เขาต้องเป็นคนไปรับฝ่ายชายนะคะ
ไม่ค่ะเขาถูกโทรมาข่มขู่ให้ไปอย่างเดียวค่ะเอาเรื่องงานมาบีบอย่างเดียวเลยค่ะ

ทีนี้คุณแม่คะตั้งแต่ตั้งแต่ออกมาร้องสื่อเนี่ยนะคะได้ฝ่ายชายได้ติดต่อมาพูดคุยบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่ติดต่อมาเลยมีแต่ข่มขู่ลูกอยู่ที่ทำงาน
มขู่สารพัดทุกอย่างข่มขู่จะฆ่าบ้างเอ่ย
ข่มขู่ ถ่ายรูปเข้าไปเพื่อที่จะไปบีบเด็กออกจากงานไล่เด็กออกจากงานให้เด็กลาออกจากงาน
มีแต่เกี่ยวอย่างนี้มีแต่ข่มขู่แต่ละวันที่เขาไปทำงานอยู่ตรงนั้น
เขาถูกข่มขู่ทุกวันโทรมาหาแม่ทุกวันแม่หนูทำงานไม่ไหวแล้วหนู หนูหนูลำบากมาก
หนูถูกข่มขู่ทุกวันได้ยินแต่แบบนี้ทุกวันค่ะ

แต่ว่าโชคดีหน่อยนะคะที่คุณแม่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง
ท่านรองธวัชชัยชัยเขียวอะค่ะ ที่ให้ ค่ะท่านให้ บุคลากรของท่านยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแม่ให้คำปรึกษาแม่ตลอดเลย อ๋อค่ะ

นะคะ คงดีที่สุดใช่ค่ะของยุติธรรมค่ะ.

ช่วยเหลือทุกอย่างกลางค่ำ กลางคืนท่านก็โทรหาแม่ตลอด อืมอื
ท่านช่วยหลายคดี แล้วค่ะแม่หลายคดีเลยแหละค่ะ ค่ะ
คุณแม่จนถึงตอนนี้น้องยังทำงานอยู่ที่เดียวกับหัวหน้างานคนนี้อยู่ไหมหรือออกแล้วคะ
คุณแม่มีอะไรที่สงสัยหรือยังกังวลที่จะถามทนายเจมส์ไหมคะ

คือทนายเจมส์คะตอนนี้คือได้ข่าวว่า ได้ ผู้ต้องหาได้ประกันตัวออกมาแล้ว ครับผม
และตอนนี้แม่ห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
อยากจะฝากทนายเจมส์ผ่านทางรายการด้วยนะคะคุณจอมขวัญ

ท่านธวัชชัยไทยเขียวถ้าท่านท่านลองได้ดูในรายการนี้อยู่

อยากจะให้ท่านช่วยให้กระทรวงยุติธรรมค่ะ
คนที่บอกว่ามาคุ้มครองแม่และลูกหน่อยค่ะ คือกลัวว่าไม่จะ
ไม่ปลอดภัยเพราะเขาได้ ถูกประกันตัวออกมาแล้วอะค่ะ เข้าใจ
ค่ะเอางี้คุณแม่ค่ะเดี๋ยวขอสวัสดีคุณแม่ก่อนเดี๋ยวท้ายรายการ

ไปร้องขอเพื่อคัดค้านการประกันตัวก็ได้

จะทำให้พยานกลัว
ในการที่จะมาให้การต่อตำรวจนะครับคำว่า พยานนี่ไม่ได้หมายถึงตัวของน้องคนเดียวนะ อาจจะเป็นพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ที่ อ่า อ่า คน อื่น

คือทางทีมงานได้ติดต่อกับ

บอกว่ามีการสอบน้องแล้วโดยสหวิชาชีพนะคะคุณผู้ชม

น้องถูกกระทำจริงแล้วก็มีความหวาดระแวง
กลัวคือกลัวทั้งแม่แล้วก็ตัวน้อง

แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือคดีอย่างมาก

ลักษณะคดีรูปมันจะไปทางไหนสั้นเชิญ

ให้ได้ว่าตัวเองถูกข่มขืน
นะครับก็จะมีหลักนิติวิทยา

รวมไปถึงหลักฐานของ

นะครับคราวนี้ในส่วนของผู้ชายเองเนี่ย

ในรายการนี้บันทึกกันหมดแล้ว ต้องพิสูจน์ให้ได้นะ
เมื่อกี้ผมได้ยินคำหนึ่งที่เขาบอกว่า

ให้เขาออกมาหนึ่งนะครับ
สอง กล้องวงจรปิดที่ปิดที่

เป็นกล้องวงจรปิดในตำแหน่งไหน
เป็นกล้องวงจรปิดที่เอามาจากไหน

อืมเพราะฉะนั้นการสู้คดี
คือยังไงก็ต้องสู้คดีกันแหละดูทรงแล้ว

ข้อพิสูจน์ต่างหลักฐานในการพิสูจน์
หนักไปทางผู้ชายครับ อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูค่ะคุณผู้ชม
ดูแล้วคุณแม่ก็สู้เต็มที่

ขอบคุณ ทนาย เจมส์นะคะขอบคุณค่ะครับยินดี ครับครับสวัสดีครับ